วันนี้จะพาไปดูหนุ่มสงขราคนหนึ่งครับ

ที่แถวชายแดนไทยมาเลเซีย

แล้ววนกลับมาที่ฝั่งไทยอีกแหกด่านอีก

หนีทำไมเนี่ยผมกลัวโดนจับ

แต่ประเด็นคือมารับแฟนแล้วขับรถพาเที่ยว

แต่ว่าเป็นรถทะเบียนของมาเลเซียด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดสามทุ่มที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
ตำรวจโรงพักสะดาวเนี่ยตั้งด่านตรวจอยู่ที่บริเวณถนนกาญจนวนิช

จู่มีรถคันนี้เป็นยี่ห้อโปรตอนสีขาว
ขับผ่านมาแต่ว่าไม่ยอมหยุดให้ตรวจเนี่ยครับ

คุณผู้ชมเขาขับไปสักประมาณสองร้อยเมตร
เขาวนกลับมาเข้าที่ฝั่งไทยอีกที่ด่านสุรกากร

แล้วก็ไปเฉียวชนรถของคนอื่นอีกหลายคัน

ที่บริเวณหน้าจุดตรวจบ้านด่านนอก

ตามจับกลุ่มตัวนี่คนซ้ายมือนี่แหละ

นายฮาดี้เหล็มวังอายุยี่สิบสามปี
แล้วก็แฟนสาวเขาอายุเพียงสิบเจ็ดปี

เพราะว่าเพิ่งจะเสพยามากลัวโดนจับ
ไม่คิดว่าดึกสามทุ่มจะมีด่านของตำรวจอยู่

แต่ว่าในรถเนี่ยไม่ได้มียาเสพติดนะ
ไม่ได้มีสิ่งของผิดกฎหมายแต่ในตัวเขาเนี่ยเขาเพิ่งเสพยามา

เหตุการณ์เพิ่งสามทุ่มนี่เองนะคุณผู้ชมก็เลยนำมาฝากกันแบบนี้นะ